ชวนคุยเกี่ยวกับค่าน้ำปกติอะตอบมาหน่อยนะ
ทางทางไลน์ก็ได้คอมเมนต์ในเฟซบุ๊คในยูทูปก็ได้
อยู่กันกี่คนค่าน้ำเดือนหนึ่งเท่าไหร่

ปกติจ่ายค่าน้ำไม่เกินสองร้อยบาท

แต่รอบนี้ค่าน้ำเกือบ สองพันห้าร้อย ท่อ เฮ้ยทำไมเพิ่มเยอะขนาดนั้นอะ
หรือเปล่าทีแรกเราก็ดูเอ้ยท่อแตกหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีเจ้าหน้า เป็นไปได้เป็นไปได้ มันอยู่ใต้ดินหรือเปล่า
ที่เขาตรวจสอบให้แล้วทีนี้มันมาจากอะไรอะคุณผู้ชมเ หตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุยกับคุณพี่กัลยาพี่กัลยาเนี่ยนะเป็นเจ้าของบ้านอยู่ที่พื้นที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อที่สมุทรปราการพานักข่าวมาดูนี่น้องนักข่าวอ้าว

แหละเอามาดูมาดูหน่อยเนี่ย
ไม่มาแล้วดูเราทำเทียบ
ค่าน้ำให้ดูคือเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนบ้านบอกว่าได้ใบใบแจ้ง
หนี้ค่าน้ำหมดแล้วอะ เอ๊ะบ้านเราไม่ได้พอไปเปิดดูในแอปเท่านั้นแหละตกใจค่าน้ำเดือนนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทแล้วปกติจ่ายเท่าไหร่พี่ดูดิหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้าเนี่ยมันเคยจ่ายเท่านี้ไม่ถึงสองร้อยทำไมจุดอยู่ดีๆมันพุ่งขึ้นไปขนาด ครับ อืม

ใช้น้ำเยอะหรือเปล่าโอ๊ยพี่อยู่กันสามคนน้องเอ้ยซักผ้าอาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยมันไม่มีทางอะใช้หนึ่ง
ที่ต้องชำระเนี่ยค่ะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท

ใช่เดี๋ยวดูประวัติการใช้น้ำนะคะเนี่ยประวัติการใช้น้ำของหนูพี่
บาทเนี่ย มาเดือนเนี้ยก็ยังงงมากเลย
แล้วการประปาต้องมารับผิดชอบแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอมาตัดน้ำก็คือให้เราต้องไปเสียสองพันสี่ร้อย
เท่ากับ car care ล้างรถเลยนะพี่
พอพี่เขาพูดก็น่าสนใจแต่นี่เขาไม่ได้เปิดธุรกิจอะไรไง
คือบ้านคนใช้น้ำมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้พี่เขาเลยบอกว่าหลังจากนี้จะทำยังไงดี
ก็เลยแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านไปทางแอปพลิเคชันของการประปานครหลวง
เจ้าหน้าที่ของการประปามาเขาต้องให้มาตรวจสอบนะพี่
สรุปมันยังไงกันแน่ส่งพนักงานเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ไม่เจอสิ่งผิดปกติแหละพี่เบิร์ตไม่มีท่อน้ำปลาปลารั่วซึมไม่มีท่อแตก
ก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นคุณมาติดต่อขอทำเรื่องตรวจเช็คมิเตอร์ละกัน
มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบนะแล้วค่าเอามิเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนเนี่ย
เออเดี๋ยวจัดการให้แต่ก็ต้องจ่ายค่าน้ำ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนี้ก่อนไง
พอได้ฟังแล้วเธอก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมทำไมไม่อำนวยความสะดวกให้
ทำไมไม่ให้บริการกับประชาชนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายล่ะ
เออแล้วจู่ทำไมจะมาตัดน้ำก่อนจะต้องให้จ่ายตังค์ตรงนี้ก่อน
เลยอยากให้แจ้งผ่านสื่อไปถึงการประปานครหลวงมาตรวจสอบแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วย
คือเรื่องแบบนี้บางอย่างอะมันไม่เมคเซนส์ มันไม่เมคเซนส์
คนเขาเดือดร้อนกับเงิน สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อยู่ แต่จะตรวจสอบจะตรวจสอบใช่ไหมตรวจ
จ่ายตังค์มา เออจ่ายมาสองพัน

พอพูดแล้วแบบเอออันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงเคยเจออาคารพาณิชย์ที่บ้าน
ไม่มีคนไปอยู่นะไม่มีคนไปอยู่
แต่ว่าค่าน้ำเนี่ยหมื่นสอง

ตกใจดิ ปรากฏพี่มันเกิดจากอะไรรู้ป่ะ
มันเกิดจากพอดินมันซุด

นึกออกป่ะคือดินมันซุดแล้วทำไงอะ

โอ้โห หมื่น สองเหรอโอ้เธอ โอ้ปาดเหงื่อโอ้ อื